ส่วนอีกเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ

บริเวณซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง นะครับ
ต้นเพลิงเป็นสถานที่เก็บวัสดุประเภทท่อออกซิเจน

ลุกลามจนเสียหายไปทั้งหมดแปดคูหานะครับ

ที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะครับ

ติดกันหลายหลังครับในซอยเจริญกรุงยี่สิบสอง
ถนนเจริญกรุงเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพนะครับ
ตำรวจของสนพระพราชัยสองเนี่ย
ประสานรถน้ำจากสถานีดับเพลิงสวนมะลิ
เข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังโหมไหม้อย่างหนักนะครับ
พบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นจากอาคารเล็กที่เก้า
ซึ่งเป็นสารที่เก็บวัสดุอุปกรณ์ประเภทท่อออกซิเจน
ก่อนที่เพลิงนั้นจะลุกลามขึ้นไปชั้นสองชั้นสาม
แล้วก็ลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียงนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาฉีดน้ำเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
เบื้องต้นตรวจสอบพบเพลิงไหม้อาคารเสียหายไปทั้งหมด สาม คูหา
แล้วก็มีอาคารถูกเพลิงไหม้บางส่วนอีกห้าคูหานะครับ
รวมแล้วเสียหายติดกันทั้งหมดเลยแปดคูหา
ไม่พบมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนนายสมเกียจซึ้งกมลพิสุทธิ์อายุหกสิบหกปี
เจ้าของอาคารเล็กที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด ต้นเพลิงเนี่ยนะฮะ
ให้การบอกว่าเขานอนหลับอยู่อีกอาคารหนึ่ง
ได้ยินเสียงคนตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ก็รีบออกมาดูครับ
เห็นไฟไหม้อาคารที่ใช้เก็บของจริง
โดยไฟเริ่มจากใต้เพดานชั้นหนึ่ง
ก่อนจะลุกลามไปจนไม่สามารถที่จะดับเองได้ทันนะครับ
และในอาคารต้นเพลิงเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ท่อออกซิเจน
สำหรับผู้ป่วยไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ในอาคารหลังนั้นนะครับ
ส่วนสาเหตุคงต้องรอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบต่อไปนะครับ
นี่เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยนะฮะ
ช่วงประมาณสักตีหนึ่งกว่านี่นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เช้านี้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วด้วยนะคะ